ก็เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญที่เราน่าจะต้องมาตรวจสอบดวงชะตากันก่อนว่าเอ๊ะดวงชะตาของเรานั้นจะเป็นอย่างไร
เพราะฉะนั้นติดตามกันเลยพบกับหมอไก่พอพาทินี
สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
และแล้วในวันนี้ก็มาถึงค่ะสำหรับวันแห่งความหวังสำหรับใครหลายคนนะคะ
ในวันนี้ค่ะหมอไก่จะมากระซิบบอกเคล็ดลับในการเสริมดวงโชคลาภที่สามารถทำได้ตอนนี้
ทำได้ทันทีและเฮงอย่างแน่นอนเลยค่ะ

อย่างแรกเลยนะคะก็คือการเสริมดวงชะตาด้วยโทรศัพท์มือถือของคุณเองนี่แหละค่ะ
ถ้าสมมุติว่าคุณนะคะอยากจะมีโชคมีลาบกับเขาบ้างนะคะ
เป็นรูปที่มีลักษณะความเป็นมงคลค่ะ
หลายคนอาจจะงงใช่ไหมคะว่ารูปที่มีลักษณะความเป็นมงคลนั้นคือรูปอะไรนะคะ
ลูกที่มีลักษณะความเป็นมงคลนะคะอย่างแรกค่ะก็คือลูกของปลานะคะ
ไม่ว่าจะเป็นปลาคาร์ฟนะคะปลาทองปลามังกรก็ได้ค่ะ
เพราะว่าชาวจีนนะคะจะเรียกปลาว่าฮื้อหมายถึงความเหลือกินเหลือใช้มีเงินทองอุดมสมบูรณ์ค่ะ
ต่อมานะคะก็คือรูปของเทพเจ้าค่ะเราควรที่จะตั้งรูปหน้าจอวอลเปเปอร์นะคะ
เป็นรูปเทพเจ้าซึ่งอำนวยอวยพรในเรื่องของโชคลาภให้กับเราค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นไฉสิงเอี๊ยะนะคะหรือว่าผ้าสังกระจายก็ได้ค่ะ
ต่อมานะคะก็คือลูกของน้ำนะคะน้ำเนี่ยหมายถึงเรื่องของน้ำตกนะคะ
น้ำผู้นะคะลำทานแหล่งน้ำอะไรก็ได้ค่ะเพราะว่าในทางโหราศาสตร์นะคะ
น้ำหมายถึงเรื่องของโชคลาภนั่นเองค่ะ อย่างต่อมานะคะก็คือการงดจ่ายเงินก้อนใหญ่ในวันนี้นะคะ
แน่นอนว่าในชีวิตประจำวันของเราค่ะเราย่อมมีการจับจ่ายใช้สอยนะคะ
การซื้อกับข้าวกับปลานะคะการซื้อของใช้อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วค่ะ
แต่ถ้าคุณจะเน้นในเรื่องของโชคลาภนะคะวันนี้คุณควรที่จะงดการจ่ายเงินก้อนใหญ่ๆไปก่อนนะคะ
เพราะถ้าสมมติว่าในวันนี้คุณมีการจ่ายเงินก้อนใหญ่ออกไปค่ะ
แบบนี้เขาเรียกว่าเสียเลิกนะคะถ้าสมมติว่าคุณเนี่ยจะไปลงทุนไปทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ย
มันอาจจะไม่ได้ผลอย่างที่ใจเราคาดหวังไว้นะคะ
เรื่องต่อมานะคะที่มีความสำคัญเช่นกันค่ะก็คือในเรื่องของการจัดระเบียบกระเป๋าสตางค์นะคะ
คุณควรจะมีการจัดระเบียบกระเป๋าสตางค์ค่ะแล้วก็เรียงธนบัตรนะคะอย่าให้ยับยุยี่นะคะ
และทางที่ดีค่ะคุณควรที่จะมีการคว่ำธนบัตรนะคะแบบนี้นะคะลงไปในกระเป๋าสตางค์ค่ะ
อ่านะคะเดี๋ยวหมอไก่จะทำให้ดูค่ะก็คือจะเอาหัวธนบัตรนะคะคว่ำแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ใส่ลงไปในกระเป๋าสตางค์นะคะแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการเรียกโชคเรียกลาภนะคะ
ให้มีเงินมีทองเข้ามาในกระเป๋าอย่างต่อเนื่องค่ะ
และข้อสุดท้ายนะคะหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองข้ามไปค่ะก็คือในเรื่องของการงดการทำความสะอาดบ้านในวันแห่งความหวังนะคะ
วันนี้หมอไก่ขอเถอะค่ะขอแค่วันหนึ่งนะคะขอให้คุณเนี่ยทำตัวสบายๆนะคะชิลๆนะคะ
อย่าเพิ่งทำความสะอาดบ้านหรือว่ากวาดบ้านในวันนี้นะคะ
เพราะถ้าสมมติว่าคุณเนี่ยทำความสะอาดบ้านหรือว่าคุณกวาดบ้านในวันนี้เนี่ย
มันก็ไม่ต่างอะไรจากการที่คุณเนี่ยกวาดโชคกวาดลาบนะคะที่จะเข้ามาเนี่ยทิ้งออกไปหมดนะคะ
เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ทำตัวชิวก่อนค่ะสี่โมงเย็นแล้วค่อยกวาดก็ยังไม่สายนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับเคล็ดลับการเสริมทรัพย์เสริมดวงโชคลาภไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
สำหรับวันนี้ค่ะหมอไก่ขอลาไปก่อนนะคะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณหมอไก่ครับ ขอบคุณหมอไก่นะคะตายแล้วเดี๋ยวคงต้องไปตั้งรูปวอลเปเปอร์โทรศัพท์ใหม่แล้วแหละ เออเมื่อกี้หมอไก่บอกให้ตั้งรูปน้ำไง ค่ะ เออ เฮ้ย ดีดีดีส่วน ผมเองนะผมว่าวันนี้ผมมีโชคมีลาภแน่ๆ ผมไม่ทำไม
วันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวหลัง๔โมงเราค่อยกวาดกันทีเดียวก็ละกันนะคะยังไงก็ขอให้โชคดีนะคะ